ดูกันต่อเรื่องคดีความนะคะก็เป็นเรื่องของลำไยคุณผู้ชม

คราวนี้นะคะไปเกี่ยวพันกับไพ่แขก

เป็นวิธีการเล่นไพ่นั่นเองแบบนึงนะคะ
คือเอารูปเธอถือธนบัตรถือแบงค์เนี่ยค่ะ

ก็เดินทางไปนะคะที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

ไปชี้แจงว่าเธอไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวนะคะ
แล้วก็ได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานด้วยค่ะ

เดินทางมาแจ้งความนะคะในเรื่องของไอจีปลอมนะคะ
ที่ปลอมเป็นตัวเรานะคะ
ทำให้เราเสียหายใน การ การที่แฟนเพลงเข้าใจผิดนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องที่เพจนะคะของเกมนะคะ
ไพ่แคงนะคะนำรูปของน้องลำไยเนี่ย
ไปเชิญชวนให้กับคนเล่นเกมนะคะ
ซึ่งตัวน้องเนียเนี่ยไม่มีไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับ การเล่นเกมอะไร
ใดๆเนี่ยก็เลยมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ดังนั้นก็แจ้งไว้ตรงนี้นะคะว่าน้องลำไยไม่ได้เกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะคะ